คุณผู้ชมค่ะคู่นี้ไม่ต้องลุ้นแล้วเพราะเขากำลังจะมีเบบี
ส่วนคู่นี้ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะสำหรับแดนและแพตตี้
เมื่อวานนี้เนื่องในวันวาเลนไทยเขาควงคู่กันออกงานอีเวนต์
โชว์โมเมนต์น่ารักจนแฟนคลับละลายกันเป็นแถวเลยค่ะ
มาออกงานมาจัดดอกไม้เป็นของขวัญวันวาเลนไทยให้กันและกันแบบนี้คุณผู้ชม
เห็นแล้วคนโสดหลายคนบอกได้แต่มองตาปริ๊บเลยนะคะ
แล้วก็ต้องยิ้มให้กับคู่ที่น่ารักแบบนี้
แต่เจอแดนแพตตี้รอบนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องถามถึงสเต็ปต่อไปเนาะ
แต่งงานกันแล้วเรื่องเบบีล่ะจะยังไงต่อดี
เห็นก่อนหน้านี้เขาก็ทำคลิปไปตรวจสุขภาพใช่ไหมล่ะ
เอ๊หรือว่าซุ่มเปิดอู่กันแล้วหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ก็เห็นไปฮันนีมูลญี่ปุ่นด้วยกัน
อะหรือว่าจะมีเรื่องราวดีกลับมาด้วยหรือไม่
ไปถามแดนกับแพตตี้กันจ้า

สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มะหิมะเยอะ มันลึกซึ้ง
ลึกซึ้ง กี่วันกี่วันลึกซึ้งกันอยู่กี่วันที่นั่น แล้ว

คือว่าของแบบนี้มันแอบบอกยากนิดนึงนะคะ

คือถ้าวันหนึ่งพร้อมเราก็คงบอกได้ว่า
จับมือกันแล้วก็เออพร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออยังอยากแบบ

ใช้เวลาสองคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ
เราอยู่ในข่ายมีลูกยากหรือเปล่า

ลงก็ ไม่ ไม่ยากไม่ยาก

ครูเขาสอนเอาไว้แบบนี้นะคะ